บันเทิงไทยรัฐค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมไว้อาลัยค่ะ
ในสวดพระอภิษฐรรมและกราบเคารพกายสังขารของแม่ชีสันสนีค่ะ
ซึ่งจัดที่มูลนิธิเสถียรธรรมสถานเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยช่วง เจ็ด วันแรกในการสวดพระอภิธรรมนะคะ เป็นกิจกรรมภายในค่ะ
เฉพาะลูกศิษย์แล้วก็นักบวชยังไม่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้า
สำหรับคนทั่วไปค่ะจะเปิดให้เข้ามากราบไหว้ศพนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
โดยผู้ที่มากราบไหว้จะต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
โดยให้สวมชุดขาวงดชุดดำนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีลูกศิษย์ของแม่ชีสันสนีนั้น
ที่อยู่ในวงการบันเทิงเดินทางมาอะไรมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพี่เจี๊ยบวัฒนายายป๋อมแปมนิติค่ะ
พี่กิ๊กมายุรินค่ะพี่ตุ๊กชนกวนันค่ะ
รวมไปถึงคุณแอนมิดชัยด้วยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนั่นเอง
โดยคุณแอนมิดชัยค่ะบอกว่าเมื่อห้าวันก่อน
ยังมีโอกาสได้สนทนากับแม่ชีสันสนี
แล้วก็ส่งเพลงที่ทำใหม่ให้แม่ชีสันสนีฟัง
แต่รู้สึกได้ว่าน้ำเสียงของแม่ชีนั้นแผ่วเบา
กระทั่งมาทราบข่าวการจากไปของแม่ชีสันสนีค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจอย่างเกินจะบรรยายค่ะ
น้ำเสียงรวยรินมากก็ส่งข้อความมาหาแอนว่า
งดงามมากลูก เสียงก็จะพูดไม่ไหว
เราก็บอกว่าก็จะมีพี่เลขาที่บอกว่าคุณแม่ดูดูจนหลับไปเลย
หนูร้องกล่อมคุณแม่นะเพราะไม่รู้ว่าการได้ทำคีโม
มีความเจ็บปวดอย่างไร
ทางด้านคุณหนิงปณิตาค่ะที่เคยบวชชีนะคะที่เสถียรธรรมสถานนั้น
เมื่อวานนี้ค่ะก็ติดถ่ายโฆษณาไม่ได้ไปร่วมงาน

ว่าสองวันที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หน่วงที่สุดในชีวิต
เพราะทำใจลำบากเหลือเกินที่จะเสียยายจ๋าไป
อย่างไรก็ตามค่ะแต่จะจดจำทุกคำสอนของยายจ๋า
แล้วก็ยายจ๋านั้นจะอยู่ในใจของเธอตลอดไปนั่นเองค่ะ
เป็นอะไรที่สองวันนี้แบบสุดสุดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันก็กลับไปที่คำสอนที่ท่านบอกหนิงเสมอว่า
เราทุกข์ได้แต่เราอย่าทุกข์นาน
คือหนิงเข้าใจคำนี้เลย
จริงก็คือสองวันนี้แหละ
คำสั่งสอนของยายทุกคำคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลยแหละ
คือเมื่อวานนี้คุณหญิงติดงานจริง

เพราะว่าคือเฝ้ายายจ๋าก็คือแม่ชีสันสนีมาสองวันแล้วนะคะ

แล้วก็อันหนึ่งเลยที่แม่ชีบอกไว้กับคุณหญิงก็คือ
น้องนิรินคือหนิงก็จะเลี้ยงนิรินนะคะ
คือหลานของยายให้ดีที่สุดบอกไว้แบบนี้นะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียอีกครั้งใหญ่นะคะ
ของวงการจริงก็คือทั้งประเทศเลยแหละเนาะ